แต่เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยตายนะครับ

ถูกพบเป็นศพถูกเชือกรัดคอแล้วก็เสียชีวิต
ทีแรกเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของสามี

เพราะมีคนเห็นมาหาแล้วก็หายตัวไป

นี่เป็นคดีที่นางสาวฝนทิพย์ชัยกุลอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดตรังนะครับ
มาทำงานเป็นแม่บ้านถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตในห้องพักชั้นสี่
แมนชั่นกลางเมืองภูเก็ตที่ทำงานอยู่นั่นแหละ
พบเป็นศพเช้ามืดเมื่อวานนี้
ล่าสุดครับตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
แล้วเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทางตำรวจจังหวัดภูเก็ต
โดยพันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์ทิพย์อาภากุลภูมิกับการสพเมืองภูเก็ต
ก็ได้แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาชื่อว่านายเอกท้วมเพชรอายุสี่สิบปีเป็นสามีของผู้ตาย
นายเอกถูกตำรวจทางหลวงประจวบคิริขันสกัดจับได้ค่ำเมื่อวาน
หลังจากพบศพตอนเช้ามืดค่ำเมื่อวานนี้จับได้
ขณะกำลังนั่งรถทัวร์หนีจะเข้ากรุงเทพนะฮะ
การสกัดจับดังกล่าวตำรวจทางหลวงประจวบคิริขันได้รับการประสานมาจากสภ.เมืองภูเก็ต
ว่าอาจจะมีผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าคนตายที่ภูเก็ตหลบหนีขึ้นรถมา
ซึ่งนายเอกก็ถูกจับได้ที่ถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้น
ช่วงหลักกมที่สามศูนย์เก้าตะบนเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคิริขันธ์
แล้วก็ส่งตัวมาที่ภูเก็ตให้ดำเนินคดีต่อ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ ว่าเป็นคนลงมือสังหารนางสาวฝนทิพย์จริงนะครับ
โดยอ้างว่าก่อนหน้านี้ รู้ระแคะระคายมาว่าภรรยาแอบคบหากับผู้ชายคนอื่นที่รู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
แล้วภรรยาเนี่ย ก็บล็อกเฟซบุ๊กของตัวเอง
เพื่อไม่ให้รู้ความเคลื่อนไหวต่างทางเฟซบุ๊ก
วันเกิดเหตุได้ขอดูโทรศัพท์มือถือของภรรยา
แต่ภรรยาไม่ยอมให้ดูด้วยความโมโหก็เลยลงมือทำร้ายด้วยการบีบคอก่อน
บีบคออย่างแรงจนภรรยาสลบแน่นิ่งไป
แต่เท่านี้ยังไม่พอนะ ผู้ต้องหาบอกว่าไปเอาเชือกไนล่อนมารัดคอซ้ำอีก
เพื่อให้แน่ใจว่าเสียชีวิตแล้วคือตั้งใจฆ่าเขาเลย
หลังก่อเหตุก็พาลูกสองคนไปฝากไว้กับแม่ที่จังหวัดตรัง
บอกแม่ว่าช่วยดูแลหลานด้วยนะ แล้วก็เล่าให้แม่ฟังว่าตัวเองเนี่ย
ลงมือทำอะไรมาค่ะคือฆ่าเขาตายมาแล้วก็ขึ้นรถโดยสารประจำทาง
มุ่งหน้าจะเข้ากรุงเทพหวังจะหลบหนีแต่ก็ถูกจับได้กลางทาง
คือความหึงหวงเนี่ยไม่ว่าจะผิดหวังความรักยังไงคุณไม่มีสิทธิ์
พิพากษาชีวิตเขาด้วยการฆ่าเขาหรือว่าทำร้ายเขา นะคะ
มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันบ่อยจริง